มาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เกิดการเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ลำพูนนะคะ
เรื่องของค่าไฟแต่ว่ามีการไปบุกยึดบุกยึดนะคะ
ใช้ไฟมหาศาลเลยค่ะนะคะไปจับได้ที่สวนลำไย
มีโกดังอยู่ที่สวนลำไยนะคะแล้วก็เป็นการลักลอบใช้ไฟหลวงด้วย
โอ้โหคุณผู้ชมค่าเสียหายเนี่ยกว่าสิบสามล้านบาทใช้ไฟหลวงค่ะ
นะคะตำรวจสภบ้านธิที่ลำพูนสนที่กำลังฝ่ายปกครองกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าไปตรวจยึดเนี่ยค่ะ
เครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์เครื่องขุดเหรียญดิจิทัลบิตคอยน์
ลักลอบแอบใช้กระแสไฟฟ้าโดยไม่ผ่านมิเตอร์คือต่อตรงเข้าเครื่องขุดเหรียญเลย
อยู่ที่โกดังในสวนลำไยแห่งหนึ่งที่อำเภอบ้านที่จังหวัดลำพูน
ก็ไปยึดนะคะเครื่องขุดและอุปกรณ์เอาไว้ สามร้อยหกสิบ เครื่องมูลค่าประมาณ สิบห้า ล้านบาท คุณผู้ชมคะ
ก็ไปถามนายบุญรอดไปเจอนายบุญรอดอายุเจ็ดสิบปีผู้ดูแลบอกเป็นแค่คนรับจ้างเฝ้าสวนได้เงินเดือนเดือนละห้าพัน
เจ้าของสวนเป็นคนกรุงเทพซื้อสวนจากชาวบ้านเมื่อสิบปีที่แล้วแล้วหกเดือนก่อนก็มีคนมาเช่า
ก็เลยเสนอเงินให้เพิ่มให้กับเขาสามพันมาช่วยดูแลหน่อยเขาก็ไม่รู้ว่าผู้เช่าชื่ออะไร
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าข้างในมีอะไรเพราะว่าก็แค่ดูแลนอกโกดังเท่านั้น
ผู้ช่วยหัวหน้าแผนกมิเตอร์และหม้อแปลงของสำนักงานเขตหนึ่งภาคเหนือเชียงใหม่บอกว่า
โกดังแห่งนี้มีการแอบใช้กระแสไฟฟ้าโดยไม่ได้รับอนุญาตทำให้การไฟฟ้าเนี่ยเสียหายกว่า สิบสาม ล้านบาทค่ะ
คือของที่ยึดได้เนี่ยมูลค่า สิบห้า ล้าน มูลค่าของไฟฟ้าที่ถูกขโมยใช้เนี่ย สิบสาม ล้าน
ตำรวจตอนนี้อยู่ระหว่างขยายผลว่าเจ้าของเป็นใครและมีเครือข่ายหรือไม่นะคะ
ก็จะต้องติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ